เกิดขึ้นกับประเทศฝรั่งเศสนะครับกับเหตุที่
มีผู้ก่อการร้ายขับรถบรรทุกเข้าไป
ชนประชาชนที่ไปชมพลุนะครับ
ในงานวันชาติของฝรั่งเศสทำให้ตอนนี้
มีผู้เสียชีวิตกว่า แปดสิบ คนแล้ว
ตอนนี้เราจะไปตรวจสอบคนไทยในฝรั่งเศส
ว่าเหตุการณ์ที่นั่นณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง

สอบถามก่อนเลยนะคะคุณน้ำทิพย์ตอนนี้อยู่จุดไหนของฝรั่งเศสคะ
อยู่ทางใต้สุดนะคะ เป็น เมืองใหญ่อันดับสองของฝรั่งเศสคือมาร์เซย์นะคะ ค่ะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่นีสห่างจาก มาร์เซย์ไปประมาณสองร้อยกิโลเมตรค่ะ ประมาณนะคะ ค่ะครับ ค่ะ ครับค่ะค่ะ
และช่วงช่วงของการเกิดเหตุคุณน้ำทิพย์ได้ทราบข้อมูลรวดเร็วมากน้อยแค่ไหนคะว่าเกิดเหตุลักษณะนี้ที่นีส ค่ะ
ก็พอดีนั่งนั่งดูทีวีอยู่นะคะก็ออนไลน์ก็ข่าวออนไลน์ขึ้นมาเลยทันทีก็เลย เพราะว่าเป็นวันชาติฝรั่งเศสใช่ไหมคะ ครับ ค่ะ ค่ะ
กันเลย เพราะว่ามีลมพายุแรงมาก คราวนี้แต่ว่าที่นีสเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถูกประกาศอันนั้นค่ะ อือฮึ

คนก็ไปดูกันนักท่องเที่ยวก็เยอะมาก
ค่ะเป็นอย่างนั้นค่ะครับ ค่ะ คุณณัฐ
คุณน้ำทิพย์คะได้ข่าวหรือว่ามีการรวบรวมคนไทย
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีใครได้รับบาดเจ็บอะไรยังไงบ้าง

ค่ะก็สอบถามเลยนะคะเมื่อเมื่อคืนนี้นะคะ
นะคะทุกคนก็บอกว่าปลอดภัยปลอดภัยกัน
นะคะทั้งสมาชิกของสมาคมทั้งเพื่อนฝูงอะไรต่ออะไร
ก็ปลอดภัยกันแต่ว่าโอ้พอเราเห็นข่าวก็เศร้ามาก
นะคะเพราะว่า มีการเตรียมการกันมาอย่างดีนะคะ ค่ะ

ในข้อมูลที่คุณน้ำทิพย์ได้ดูจากโซเชียลมีเดียต่าง
ครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนสำหรับคนไทย
ซึ่งอยู่ทางตอนใต้โดยเฉพาะในนีสค่ะ
ครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนอันนี้เราก็เอ่อเรา
ยังไม่ทราบเลยนะคะเพราะว่ากำลังสอบถามกันอยู่ตลอดเวลา
ก็จะมีคนไทยอยู่ที่นั่นกันเยอะ มากพอสมควร ครับ
ก็ได้สอบถามกันก็หลายคนก็บอกว่าไม่ได้ออกไปดูไม่ได้ออกไป ดู ค่ะอืม
คนที่ออกไปดูก็กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า ไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างครับครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาบรรยากาศในประเทศเอง
รวมทั้งรัฐบาลเองมีท่าทีอย่างไร
โดยเฉพาะเรื่องของการเพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้กับชาวเมืองมากยิ่งขึ้นนะฮะ
มาตรการรักษาความปลอดภัยเนี่ยซึ่งฟุตบอลยุโรปก็เพิ่งผ่านไปใช่ไหมคะ ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมาตรการก็แบบเป็นมาตรการสูงสุดอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ต่อจากฟุตบอลยุโรปก็มานี้เลย
ซึ่งทางทางประเทศฝรั่งเศสเองเนี่ยมีมาตรการอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เพราะว่าภาวะฉุกเฉินที่มีอยู่เนี่ยจะหมดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเนี่ย
เมื่อวานประธานาธิบดีเพิ่งประกาศว่าหมด ยี่สิบหก กรกฎาคมแล้วนะ
เราไม่สามารถที่จะมีภาวะฉุกเฉินไปได้ตลอดเวลานะ
ก็ณขณะนี้ก็เลยประธานาธิบดีก็เลยประกาศภาวะฉุกเฉินต่ออีกสามเดือนนะคะ
แล้วก็เพิ่มทหารอีกหนึ่งหมื่นคน
แล้วก็ อืมเนี่ยค่ะก็มีมีมีณณขณะนี้เป็นอย่างนี้นะคะ
แล้วก็เท่าที่ทราบอย่างมาร์เซนี่ก็เป็นเมืองใหญ่
ซึ่งมีพลเมืองมากนะคะเป็น melting pot เนี่ย
แล้วอยู่ทางใต้ก็เป็นจุดที่จริงเนี่ยเป็นจุดที่น่ากลัวมาก
แต่ว่าเมื่อคืนนี้มีลมพายุมาก
รัฐบาลก็เลยสั่งสั่งเลิกนี่เราก็โชคดีไปตรง นี้ ครับ อืม
แต่ว่าสำหรับท่านอื่น
ก็เลยเลยไปอยู่
คือทางใต้เนี่ยมีที่นิสเมื่อวานเนี้ยนะคะ
ก็เลย เกิดการก่อการร้ายณตรงนั้นเท่าที่ ทราบค่ะ ครับครับ ค่ะ

และตอนนี้คนไทยเองคุณน้ำทิพย์เอง
ก็มีการเปลี่ยนวิถีการชีวิต
ระวังกับเหตุการณ์ในการเดินทางอย่างไรบ้างไหมฮะ

คือตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มาสองครั้งแล้วนะคะ
อย่างเช่นที่อย่างไปห้างสรรพสินค้าหรืออะไรก็ตาม
หรือไปในที่ที่มีคนหมู่มากเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยไปกันนะ

คือเป็นมาตั้งแต่ตอนที่โดนสองครั้งใหญ่ๆแล้วค่ะแล้วก็
บางห้างเนี่ยตำรวจมากกว่าประชาชนก็มีนะคะ

แปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงตรงอย่างที่

นะคะคือรีบไปรีบกลับ
เลี่ยงได้ก็รีบไปรีบกลับกันนะคะแล้วก็เอ่อ
ลูกหลานก็เหมือนกันเราก็จะบอกกันบอกว่าเออ
อย่างเวลาขึ้นรถไฟลงรถไฟใต้ดินขึ้นอะไรต่ออะไร
สถานที่ชุมชนทุกคนก็ระวังมองกล่องต่าง
ดูคนแปลกหน้าต่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดูกันตลอดอย่างเมื่อสองวันก่อนนี้เอง
ก็มีคนจอดรถทิ้งเอาไว้ที่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เขาก็แจ้งทันทีเลย อืม ค่ะ
รถนี้คืออะไรยังไงทำไมเจ้าของหายไปไหนนาน
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นก่อนหน้า อืมครับ
เหตุการณ์พวกนี้เนี่ยก็จะไม่แจ้งใช่ไหมคะ
คราวนี้แค่แบบไม่เห็นเจ้าของแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็แจ้งกันแล้ว
ว่ามันคืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ครับ ค่ะ
คุณน้ำทิพย์ได้รับแจ้งข่าวสารหรือว่าคำเตือน
จากสถานทูตไทยในฝรั่งเศสเรื่องอะไรบ้างหรือยังคะ
ในกรณีนี้เหรอคะเมื่อคืนนี้เหรอคะ อ๋อเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ ค่ะ
ยังไม่ได้นะคะ แต่ว่าโดยปกติเนี่ยทางสถานทูตไทยเนี่ย
ก็จะแจ้งอย่างฉับพลันอยู่แล้วนะคะคือจะเตือนมาตลอดค่ะ
คือไม่ใช่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเตือนไม่ใช่ค่ะ ทางสถานทูตเนี่ย
โดยท่านเอกอัครราชทูตและคณะเนี่ยท่านจะแจ้งมาหา
เตือนเรื่องนี้เราตลอดเลย นะคะ ไม่ได้มีแค่เฉพาะช่วงที่ครับ
ช่วงที่เกิดเหตุการณ์ค่ะ อย่างคุณน้ำทิพย์เองเป็นประธานสมาคมไทย
มีการต้องเข้าไปดูแลตรงไหนเป็นพิเศษมีคนไทยติดต่อประสานงาน
เพื่อขอข้อมูลมาบ้างไหมครับ มีค่ะมีค่ะก็ทุกครั้งที่ผ่านมา
อย่างคราวนี้ก็มีอะนะคะ มีทันที ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
น้องๆคนไทย อืม ทั้งผู้ที่อยู่ที่นี่เป็นประจำ
มีครอบครัวหรือว่าน้องนักศึกษาหรือพี่ๆน้องๆกันเนี่ยนะคะ
ก็จะเศร้าสลดแล้วก็บางคนก็คือเครียดมาก
หลายคนก็เครียดมากเพราะว่า เอ่อ คิดถึงทางบ้าน
เพราะว่าทางบ้านก็จะเพื่อนฝูงครอบครัวเนี่ยก็จะเขียนมาถามกันตลอด
บางคนก็จะบอกกลับบ้านเถอะมาอยู่ที่เมืองไทยเถอะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เครียดเครียดเครียดกันเยอะมาก ค่ะ
บางคนก็แบบอืมร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็พยายาม เอ่อ
บอกกันว่าไม่เป็นไรนะเอออยู่ตรงไหนถ้าจะเป็นอะไรเนี่ย
เราก็ต้องทำใจแล้วล่ะคืออยู่ตรงไหน แต่ให้ระวังตัวให้มากที่สุด
ทุกคนก็อย่างหลายคนเรื่องกิจกรรมที่จะออกไปปาร์ตี้
ไปสังสรรค์กันก็ยกเลิกกันทั้งนั้นเลยนะคะ คนฝรั่งเศสเองอืม ฮะค่ะ
ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องเหตุการณ์ปาร์ตี้ทั้งหลายเนี่ยจะ
จะยกเลิกกันเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เป็นอย่างนั้น ค่ะ ครับค่ะ ค่ะ คุณน้ำทิพย์คะ
ตรงนี้เนี่ยก็เขาเตือนมาตลอดแล้วนะคะเขาเตือนมา ตลอดในทุกเรื่องทุกเหตุการณ์อย่างฟุตบอลยุโรปเนี่ยที่จัดที่มาเซอย่างรอบรองเอ่อรอบเข้าชิงชนะเลิศเนี่ยนะคะ รอบที่ก่อนเข้าชิงชนะเลิศเนี่ยก็คนก็เยอะมากที่อย่างที่มาเซเนี่ยนะคะ อย่างเราผ่านไปครับค่ะ เนี่ยเราผ่านไปเราก็รีบกลับกันนะคะคือทุกคนผ่านไปก็รีบกลับรีบกลับกันทั้งนั้น
ไปดูก็จะ อืมก็จะระวังตัวกันทุกคนนะ คะเป็นอย่างนั้นค่ะแล้ว ก็ ค่ะ คือเราอยู่ในสถานการณ์ที่ระวังตัวอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะทุกคนเลยอะค่ะค่ะ อืม ครับ ครับค่ะค่ะ คุณน้ำทิพย์คะช่องทางไหนอยากจะให้คุณน้ำทิพย์ย้ำอีกสักหนึ่งครั้งช่องทางไหนที่เอาไว้ใช้ในการติดต่อสื่อสารสำหรับคนไทยที่อยู่ในฝรั่งเศส เพราะว่าบางทีนะคะอาจจะเป็นช่องทางทาง Facebook

ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผม
ล่าสุดนะคะตอนนี้นะคะ ทางตอนใต้ที่เกิดเหตุ ก่อการร้ายครั้งนี้เกิดขึ้น
ยังไม่ได้รับรายงานว่าคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งคุณน้ำทิพย์นี่อยู่ในเมืองหมักเซ
ซึ่งอยู่ติดกับเมืองนี้ซึ่งอยู่ทางตอนใต้
ซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุนั่นเอง

ผู้ที่มีญาตินะคะอยู่ที่บริเวณใกล้เคียง

สามารถติดต่อดูข้อมูลได้
หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางอินบ็อกซ์ไปถามได้
ทาง Facebook นะคะ Association Thai ขีด Provence ค่ะ
ตอนนี้ล่าสุดนั้นยอดผู้เสียชีวิตรายงานมา
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพิ่มเป็น แปดสิบสี่ คนแล้วนะครับ
และโรงพยาบาลของเมืองนิสเองก็มีประกาศเรื่องของขอการบริจาคเลือดเพิ่มเติม
เพราะว่าเลือดสำรองนั้นไม่พอกับการที่จะไปให้ผู้ที่บาดเจ็บอยู่ตอนนี้ครับ
คือความคืบหน้าล่าสุดที่มีการรายงานเข้ามากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับประเทศฝรั่งเศสนะครับ